เอาล่ะมาดูเรื่องของคดีคุณแตงโมกันหน่อย
วันนี้สสเต้มงคลกิจจับมือกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ลงเรือครับแล้วเอาหุ่นไปด้วย
ไปจำลองซิว่าจริงแล้วคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
จะตกจากจุดไหนกันแน่เพราะสองคนนี้เขาไม่เชื่อ
ที่ตำรวจนะฮะสรุปสำนวน

นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะ
กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับนี่ฮะ
แล้วก็นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยด้วยนี่หุ่นหุ่นนะครับ
จากท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
คุณมงคลกิจทดลองเอาหุ่นผ้าปล่อยจากเรือ
เพื่อหาข้อมูลว่าคุณแตงโมตก จากเรือ ก็แบบ
แต่ใช้เรือที่มีลักษณะคล้ายกันเท่านั้นนะครับ

หลังเรือด้านขวาหลังเรือด้านซ้าย
ตรงกลางลำแล้วก็หัวเรือ

จะมีน้ำหนักเพียงแค่แปดกิโลกรัมเท่านั้นนะครับ
แต่เมื่อซับน้ำแล้วน้ำหนักมันเพิ่มเป็นยี่สิบกิโลกรัม
ซึ่งคาดเคลื่อนจากน้ำหนักจริงคือ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
ก็หย่อนหุ่นลงจากเรือทั้งสี่จุดนะครับ
ผลการทดลองครับนะฮะปรากฏว่า
หากปล่อยหุ่นจากท้ายเรือไม่มีบาดแผลครับ
ส่วนตรงกลางมีนะฮะถ้าปล่อยกลางลำเรือนะครับ

ด้านซ้ายถูกผลักออกจากห่างเรือออกไปเลยนะ

แต่ที่น่าสังเกตคือถ้าปล่อยหุ่นจากหัวเรือ
จะดูดเข้าไปใต้ท้องแล้วก็ถูกใบพัด
ฟันจนหัวหุ่นขาดเลยฮะนะครับ
แล้วก็มีรอยขาดหลายรอยด้วย
ส่วนนายอัจฉริยะนะครับก็มาร่วมทดสอบด้วย

นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ผ่านร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัฐนะครับเลขานุการรัฐมนตรี

เพื่อเรียกร้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
รับสืบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ก็คือให้รับเป็นคดีพิเศษว่างั้นเถอะ

ในทางที่จะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
ไม่ใช่เกิดจากความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ตามที่ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งแถลงสรุปคดีส่งอัยการไป
ว่าที่ร้อยตรีธนกิจนะครับก็บอกว่าหลังจากนี้นะฮะ
เดี๋ยวถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษพบข้อเท็จจริงใหม่
ตามที่มีการร้องเรียนจะส่งเข้าคณะกรรมการพิเศษ
เพื่อพิจารณาว่าจะให้เป็นคดีพิเศษหรือเปล่าครับ ค่ะ